ใช่ค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ข่าวมันเยอะเหลือเกินเมียหลวงเมียน้อยตามหน้าฟีดเนี่ย
ไล่อ่านกันแทบไม่ทันนั่นเองนะคะหลายคนก็บอกว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องเมียหลวงเมียน้อยชีวิตจริงบางทีก็ยิ่งกว่าละครค่ะ
พูดก็พูดเถอะหนึ่งในนั้นต้องมีรายชื่อของคุณคนนี้เลย
แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้มันก็จี๊ดหัวใจอยู่เหมือนกันนะคะ

ว่าเธอติดตามข่าวแล้วบอกเลยตรงหมั่นเขี้ยว

เอาจริงเนี่ยเคยเจอประสบการณ์ตรงลักษณะประมาณนี้เหมือนกัน

บอกว่าถ้าเป็นเธอนะจะสู้ด้วยกฎหมาย
และตอนนี้ค่ะพอเรื่องนี้มันดังขึ้นมาแบบนี้อีก
สร้างเป็นละครเรื่องใหม่เลยล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนี้เราก็คงต้องว่ากันด้วยกฎหมาย

แต่ถ้าอย่างนี้ก็คงต้องว่ากันด้วยกฎหมาย
เก็บข้อมูลไว้เพราะจริงต้องบอกว่า

แล้วบางทีเราทำอะไรที่มันไม่พ้นตัวเรา
บางทีมันก็จากเหตุการณ์ที่มันคุกวงในจริง
ว่ามันก็น่าจะแซ่บดี

แต่ก็ยังมีชาวเน็ตอีกหลาย
คนที่แบบเอ๊ะมีตอบเอ๊ะแบบเอ๊ะบ้านนี้มีอะไรหรือเปล่า
นี่ไง ชาวเน็ตเขาว่าอย่างนี้ คนแบบนี้เลยอะเธอ ชัดเลยนะ

สามีเนี่ยนอกรู่นอกทางบ้างหรือเปล่า

จริงแล้วอ่านข่าวเยอะอ่านข่าวเยอะ
เรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะมีไหมนะ

ก็เลยเลยเหมือนกับโพสต์ลอย
เผื่อไปโดนตัวไหนสักตัวหนึ่ง

ณวันนี้พี่ต้นยังไม่ได้มีเมียน้อยค่ะ
ถ้าใครเป็นเมียน้อยเมียแอบเมียเก็บ
ทักมาเลยค่ะเดี๋ยวเปย์หนักให้ยิ่งกว่าสามีเราเปย์คุณอีก

ครอบครัวเธอเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องมีหลงมีน้อยอะไรนะคะ
ปี้ดีแต่ถ้าใครที่คิดจะมาแหยมแล้วก็
ลองกล้าทักไปดูสิดูซิว่าคุณใหม่เขาจะเปย์ด้วยอะไร
เออต้องถามคุณต้นก่อนคุณต้นจะกล้าทำแบบนั้นหรือเปล่า
คุณต้นรักภรรยามาก ใช่แล้วค่ะ